คุณผู้ชมครับผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ถ้าจะมองว่าในเฉพาะบ้านเราเนี่ยนะคะจังหวัดที่มีผู้ป่วยตัวเลขค่อนข้างเยอะ
ไล่เรียงไปก็จะเป็นกรุงเทพภูเก็ตนนทบุรีสมุทรปราการยะลา
อันนี้ห้าอันดับแรกที่มีผู้ป่วยค่อนข้างเยอะ
แต่ที่จังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะเขาบอกว่าชุมพรก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นเหมือนกัน
ที่จังหวัดชุมพรมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า สิบสี่ รายนะคะ มีผู้เสียชีวิต สอง ราย
แต่ว่ามีอยู่กรณีนึงค่ะเป็นผู้คุมทันทะสถานหญิงที่ชุมพร
เขาต้องไปเฝ้านักโทษที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ครับปรากฏว่าระหว่างที่มีการเฝ้าผู้ป่วยอะค่ะ
ผู้คุมคนนี้ติดโรคโควิดสิบเก้า อืม ทีเนี้ยคนที่อยู่ใกล้ชิด
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก็ต้องกลายเป็นว่ากักตัว
คนที่ต้องถูกกักตัวนี่เยอะมากนะคะ ทางชุมพรก็เลยบอกว่าตอนนี้จำกัดวงผู้ป่วยได้เกือบหมดแล้วค่ะ ครับ
ในอำเภอท่าแซะนายพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงคราม
ได้นำถุงยางชีพเหล่ากาชาติจังหวัดชุมพรไปมอบให้กับชาวบ้านนะคะ
ที่บ้านดวงดีตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ถูกกักตัวสามครอบครัวค่ะหกคนค่ะ
เพราะว่าไปสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าซึ่งเป็นสองสามีภรรยานะคะ
ก็ไปช่วยเหลือกันก่อนในเบื้องต้นสำหรับคนที่กักตัวเขาก็ออกไปไหนไม่ได้
ทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้ก็เลยต้อง
นำข่าวของข่าวสารอาหารแห้งอะไรไปให้เขาคือผู้ป่วยสองรายนี้ค่ะ
ภรรยาเนี่ยนะคะอายุหกสิบห้าปีมีประวัติเข้ารักษา
โรคประจำตัวที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
แล้วไปติดเชื้อจากผู้ป่วยที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลดังกล่าว
ระหว่างวันที่สิบเก้ามีนาคมถึงห้าเมษายน
คือภรรยาวัยหกสิบห้าคนนี้พบเชื้อเมื่อวันที่หกเมษายนนะคะ
ทีนี้ค่ะสามีสามีอายุหกสิบสามก็มาติดเชื้อจากภรรยา
ตอนนี้ภรรยาอาการค่อนข้างหนักค่ะเพราะมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
ต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสุราธานีส่วนตัวสามี
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลท่าแซะ ในแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรก็เลยบอกว่า
ผู้ป่วยรายที่สิบสามของจังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้คุมเรือนจำจังหวัดชุมพร
ไปเฝ้าไข้ผู้ป่วยหญิงซึ่งเป็นผู้ต้องขังค่ะ
ระหว่าง สิบแปด มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนที่ตึกอายุรกรรมหญิง
โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยผู้ป่วยรายรายที่สิบสามนี้นะคะ
ก็สลับเปลี่ยนเวรกับเจ้าหน้าที่เจ็ดคนแล้วอย่างที่บอกว่า
ไปเฝ้าไข้ตัวเองติดเลยติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
นี่คือรายที่สิบสามส่วนรายที่สิบสี่
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดเป็นผู้คุมเหมือนกัน
ติดเชื้อที่เดียวกันกับผู้คุมรายที่สิบสามอะค่ะ ครับ
ตอนนี้ก็เลยต้องสอบสวนโรคค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าคนนะคะเจ็ดสิบเก้าคนต้องไปตรวจหาเชื้อแล้วก็ต้องกักตัวค่ะ
คุณหมอจิรชาติก็เลยบอกว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในจังหวัดชุมพรเนี่ย
มีทั้งหมดสิบสี่รายเสียชีวิตไปสองศพรายแรกรักษาตัวในโรงพยาบาลหลังสวน
เป็นนักศึกษาผู้หญิงรับเชื้อมาจากสถานบันเทิงในกรุงเทพตอนนี้หายแล้ว
กลับบ้านได้แล้วไม่ได้มีการแพร่เชื้อให้คนอื่น
เหลือสิบสามรายที่เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
จากการสอบสวนโรคมีผู้สัมผัสที่เฝ้าระวังเป็นบุคคลทั่วไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายนะคะ
คือถ้ารวมทั้งหมดนะคะบุคลากรทางการแพทย์โอ้โหอันนี้ตัวเลขเยอะ
แปดสิบ รายที่ต้องเฝ้าระวัง ดังนั้นทั้งหมดที่บอกไปทั้งบุคคลทั่วไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย อืม
บุคลากรทางการแพทย์แปดสิบรายต้องกักตัวสิบสี่วันเลยนะคะ ครับ
ทางจังหวัดชุมพรก็เลยบอกว่าตอนนี้ครบหมดแล้วจำนวนคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยอะค่ะ
สั่งกักตัวครบทุกคนแล้วก็ถือว่าอยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
มันทำให้เห็นว่าเรากาดตกไม่ได้จริงนะจริงนะมันต้องระวังกันทุกฝีก้าวนะฮะทุกผู้ชมครับ